หลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่ หก กันยายนที่พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์หรือที่เรียกกันว่าสารวัตรสิวเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนกกำนันในพื้นที่ตำบลตากล้องแล้วสุดท้ายก็ถูกยิงเสียชีวิตจากเรื่องที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการรับสวยรับสินบนอะไรเนี่ยนะคะ แน่นอนทาง
คดีตำรวจมีการสืบสวนขยายผลกันต่อ แต่ตำแหน่งที่ว่างลงก็ต้องมีคนมาทำแทนถูกไหมคะ จะปล่อยว่างไว้ก็ไม่ได้ ล่าสุด โอ้แล้วตำแหน่ง นี้เนี่ยทางสอบสวนกลางเขาส่งไปเป็นพิเศษเลยนะฮะสารวัตร สิวเนี่ยก็ไป ปราบสวยรถบรรทุกเลยนะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะถูกต้อง
แล้วก็มาถูกยิงเสียชีวิตแต่อย่างที่บอกว่างานต้องไปต่อนะคะ
วันนี้บิ๊กกล้องส่งคนใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พลตำรวจโทจิรพบภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
มีคำสั่งแต่งตั้งพันธ์ตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูล
เป็นสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิมของสารวัตรสิวค่ะ
ก็คือตำแหน่งสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการทางหลวงนะคะ
วันนี้พี่ติกิติศักดิราชัยเจริญสุขค่ะก็ได้พูดคุยกับสารวัตรกล้าด้วย
เพราะว่าวันนี้คือวันแรกที่สารวัตรกล้ามาทำงานนะคะ ครับ
ก็ถามว่าเอาวันนี้มาทำงานวันแรกสารวัตรกล้าทำอะไรบ้าง
เรียกประชุมลูกน้องก่อนเลยชี้แจงแนวทางการทำงานที่ได้รับมอบหมายมา
ว่าต้องให้ความสำคัญความเป็นอยู่ของลูกน้องในสถานี
จะได้ปฏิบัติงานดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการรับสินบนทุจริตสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก
คือสารวัตรก้าบอกตั้งใจมากรอบกู้ภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรตำรวจ

ส่วนประเด็นเรื่องอิทธิพลในพื้นที่ถามว่าหนักใจไหม
เพราะว่าแหมที่ตำแหน่งนี้ว่างไปก็เพราะเจ้าของตำแหน่งถูกยิงเสียชีวิตใช่ไหม ครับ
ผมไม่หนักใจหรือว่ากลัวนะเพราะที่ผ่านมาผมก็เป็นตำรวจกองปราบราม
ก็เคยเจอผู้มีอิทธิพลมาก่อนแล้ว
การมาทำงานในวันนี้ สารวัตรกล้าบอกยังไม่ได้เข้าไปนั่งทำงานในห้องของสารวัตรสิวนะคะ
แต่ได้เข้าไปดูแล้วแล้วก็มีการตั้งจิตอธิษฐานบอกดวงวิญญาณของสารวัตรสิว
ว่าจะสารต่อเรื่องงานที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ไม่ยุ่งเกี่ยวการทุจริตและจะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดี
ตามแบบที่สารวัตรสิวเคยทำมาหลังจากนั้นก็เดินออกมาจากห้องนะคะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งทำงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ วันนี้ก็เพิ่งมีการประชุมพบลูกน้องทุกคนไป ครับก็ให้นโยบายมาว่า ในช่วงในช่วงนี้ สิ่งที่เราจะ
ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนบนท้องถนน ดูแลเรื่องเรื่องความปลอดภัยบนบนท้องถนน นะครับ ส่วนเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ก็ต้องตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีการทุจริต ไม่มีการรับสินบนใดๆทั้งสิ้น
มาทำงานปกติตามตามตามทั่วไปครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ไปนั่งที่ที่พี่แบงค์เคยนั่งครับ
ก็เดี๋ยวรอ รอเลิกที่มงคลครับแล้วก็จะขออนุญาตพี่แบงค์เข้าไปนั่งในที่ที่พี่แบงค์เคยนั่งครับ
น้ำดอกไม้นะคะเขาก็บอกว่าวันนี้ก็มาประชุมรับฟังนโยบายแนวทางของสารวัตรกล้าแล้ว
กลัวกันไหมรู้สึกใจเสียกันบ้างหรือเปล่า
เขาบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ไม่ได้เสียกำลังใจในการทำงานนะ

และยิ่งตอนนี้มีสารวัตรกล้าเข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ย
ก็มั่นใจว่าทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นเหมือนตอนที่สารวัตรสิวอยู่
เพราะว่าสารวัตรกล้าเองก็มีแนวทางการทำงานที่เหมือนกับสารวัตรสิวคือตรงไปตรงมา
และนิสัยใจคอที่ดูแลลูกน้องเหมือนกับสารวัสสิวค่ะ
อ่า